สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้ตามติดเลยทีมชาติไทยตั้งแต่ช่วงเวลานี้ไปนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกสื่อก็ให้ความเคลื่อนไหวกับข่าวนี้เป็นหลัก
เพราะว่าเดี๋ยวห้าทุ่มวันนี้เนี่ยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับ
อดใจรอทีมไทยลงเตะเป็นนัดชี้ชะตาเลย
เพราะถ้าเกิดเราไม่มีแต้มเนี่ยนะครับมันเหนื่อยมากกับเกมที่เหลือ
ก็เป็นเกมที่เราหวังเอาไว้สูงเหมือนกันว่าจะต้องเก็บคะแนนให้ได้
เพราะฉะนั้นไปติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของพวกเขากันนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับ
ของโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับ
ที่จะลงสนามเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรส
ขณะที่ตัวผู้เล่นตอนนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทย
ก่อนลงสนามพบกับสหรัฐอารับเอมิเรส

ได้นำลูกทีมลงฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการ
ที่สนามโมฮาเมดบินซาเยสสเตดียม

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง

ขณะนี้สภาพผู้เล่นนั้นสมบูรณ์พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเหลือเพียงแค่การติวเข้มแท็กติกในวินาทีสุดท้าย
ซึ่งในขณะนี้เชื่อว่านักเตะทุกคนมีความพร้อมอย่างเต็มที่
ที่จะเก็บคะแนนแรกในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ขณะเดียวกันซิโก้เปิดเผยถึงธีรศิลป์แดงดา
สนามค่อนข้างที่จะ ดีนะครับหญ้าดีแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็แฟนบอลที่เข้ามาชมเนี่ยก็นั่ง ringside หน่อยนะติดขอบสนามเลยนะครับก็ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับเพราะว่าเด็กทุกคนก็ อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆนะครับก็อยากจะให้ แฟนบอลชาวไทยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักฟุตบอลด้วยแล้วกันนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยประกอบด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์
กองหลังแบ็คซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทัน แบ็คขวาทริสตองโด
คู่เซ็นเตอร์ธนบูลเกษารัตน์กับกรวิทย์นามวิเศษ
ส่วนกองกลางเป็นการประสานงานกันของปกเกล้าอนันต์ ชนาธิปสรงกระสินธ์และสารัชอยู่เย็น
ส่วนกองหน้าเป็นเกริกฤทธิ์ทวีการ มงคลทศไกร โดยมีธีรศิลป์แดงดาเป็นกองหน้าตัวเป้า
โดยเมดี้ยอมรับว่าอาเมดคาลิลแข้งตัวเก่งที่ยิงสองประตูในเกมเจอญี่ปุ่นยังมีอาการบาดเจ็บและต้องรอเช็คความฟิต
ส่วนเป้าหมายนั้นหวัง สาม คะแนนเท่านั้น โดยผู้เล่นหลักอย่างโอมาอับดุลรามาและวาลิดอับบาสพร้อมลงสนาม
เกมระหว่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับทีมชาติไทย ทีมไทยจะสวมชุดสีน้ำเงิน ส่วนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จะสวมชุดสีขาว
ผู้ตัดสินคือหลิวก๊อกมานจากฮ่องกง นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะให้บัตรกองเชียร์ไทยจำนวน สองพัน ที่นั่ง
และได้รับอนุญาตให้กองเชียร์สามารถนำอุปกรณ์เชียร์เข้าสนามได้โดยไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ
ร่วมให้กำลังใจทัพช้างศึกนะครับวันสำคัญครับกับวันที่ หก ตุลาคม ยี่สิบสาม นาฬิกานี้นะครับมาร่วมลุ้นให้ทัพช้างศึกเก็บคะแนนแรกเหนือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้ได้ครับ วีรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ